หนึ่งประเด็นเห็นไม่ตรงกัน
อยากมีแฟนไทยหรือฝรั่ง
เราลองถามคำถามนี้กับผู้หญิงสองทีมที่คิดต่างกัน
ครับ ชอบแบบคุยกันแล้วเข้าใจ

ขนาดร่างกายค่ะ ส่วนสู
Hello ทีมแฟนฝรั่งว่า

จมูกเขาเนี่ยแบบโด่งและ ยาวไปเลย
แบบน่ารักปากบางๆดั้งโด่

ขอจุ๊บจุ๊บ เอางี้ไทยกับฝรั่งใครหล่อกว่ากัน
รูปร่างหน้าตาทรงผม

คือเขาจะแบบต่างกับเรามากเลยอะไรเงี้ย

แต่สำหรับหนูมันแบบว่าไม่ค่อยโอเค

พื่อนๆเราในชีวิตจริงอะมันมันก็หล่อๆกันหมดเลยอะมันแบบ
ฝรั่งเนี่ยถ้าเราเจอจริงตัวจริงๆเนี่ยเขาออกจะน่ากลัวนะคะคือ

ฝรั่งเนี่ยน่าจะหาเงินได้ดีกว่าคนไทยนะ
ด้วยนิสัยของฝรั่งเองเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบลองผิดลองถูก

ก็ไม่จำเป็นฝรั่งที่แบบไม่ได้รายได้เยอะ

เห็นได้ชัดนะคะว่าถ้าใครที่มีความสามารถในการสื่อสารภาษาต่างประเทศได้
เขาก็เลยสามารถสื่อสารให้กับคนหลายๆประเทศเงี้ยค่ะ
มันก็ไม่แปลกที่เขาจะได้เงินหรือค่าตอบแทนที่สูงกว่า

โชคดีเจอฝรั่งแบบ Mister Grey ในใน Fifty Shades อะค่ะ

เราอาจจะเจอคนที่เขาแบบไม่ได้มีการงานที่ดีเท่าไหร่
เราก็อยากจะถามหน่อย แล้วคุณน่ะอยู่ทีมไหน